เรื่องความเชื่อของพ่อปู่อือลือนั่นเองพญานาคาราช
เมื่อทีมนักแสดงนะคะพี่นาคสามเนี่ยยกแก๊งไปทำพิธีเปิดตัวหนัง
พร้อมจัดบายสีชุดใหญ่เลยถวายถึงบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬเลยค่ะ
งานนี้นะคะจะปังหรือไม่ปังไม่รู้นะแต่ที่แน่แอมวิทยาวัฒน์ค่ะบอกเลยว่าแฮปปี้มาก
เพราะได้มีโอกาสรำถวายขอพรปู่อือลือนาคาราชเป็นครั้งแรก
จัดเต็มเลยค่ะเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยครบสูตร
โดยในพาร์ทของแอมนะเป็นการรำแบบจินตลีลาประยุกต์นั่นเอง
ซึ่งก่อนที่แอมค่ะจะฟ้อนรำนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานถึงพ่อปู่
แล้วก็ออกมาให้สวยงามที่สุดแล้วจู่ๆค่ะรู้สึกว่าอู้แขนขาเนี่ยลำตัวเนี่ยมันขยับร่างกาย
นะให้เราออกมารำเขาดูแปลกนะ เออคุณผู้ชมค่ะโดยงานนี้ค่ะ
มีน้องมดนันทิยานะคะรอง เอ็ม ยู ที ค่ะอันดับสองนะปีล่าสุดนะมาร่วมรำถวายพ่อปู่ด้วย
เสริมความปังด้วยค่ะส่วนทีมดาราไม่ว่าจะเป็นพระเอก
พระเอกนะคะอย่างมินพีรวิทย์ค่ะคุณแชมป์ธนาทิพย์นะคะรวมไปถึงยูทูบเบอร์ชื่อดังค่ะ
คิวเทซึมนะคะก็บอกว่าพิธีนะสุดขลังเลยโดยเฉพาะนะตอนถวายมาลาต่อองค์เทพ
รู้สึกเลยว่ามีพลังบางอย่างโดยพรสำคัญนั้นก็คือ
ขอให้หนังพี่มากสามเนี่ยดังค่ะปังโกยรายได้เป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านไปเลยบรรยากาศจะเป็น
ยังไงเดี๋ยวเราให้ชมกันสักนิดนึงค่ะ ไปทั่วปัตตภี ในการตั้งแต่บัดนี้ ตั้งแต่ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน โกดล้าน แก่ลูกหลาน
ในการตั้งแต่บัดนี้ด้วยเถิด
ขอให้หนังพี่นาคสามเนี่ยนะปังได้หมื่นล้าน
พันล้านแน่นอนนะคะแล้วก็ชื่นชมนิดนึง
คุณแอมนั่นเองบอกเลยว่าโอ้โหรำเนี่ยอ่อนช้อยมากเลยนะคะ

คือหลายคนเนี่ยเดี๋ยวนี้นะคนในวงการบันเทิงนะ
ต้องมาคู่กับการมูเตรูแบบนี้แหละถึงจะปังถึงจะสำเร็จผล